คุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยสาวมักจะมีปัญหาเรื่องหน้าอกหน้าใจเล็กเกินไป
แต่ไม่เกิดขึ้นกับไฟล์เวลุรีอย่างแน่นอนนะคะเธอบอกว่า
เรื่องหน้าอกของเธอเนี่ยมีปัญหาก็คือใหญ่เกินพอดีค่ะคือต้องบอกก่อนนะว่าฝ้ายเวลุรีเนี่ย
เขาเคยทำหน้าอกมาตั้งแต่สมัยประกวดนางงามใช่ไหมแต่พอมาเล่นละครมันดูโดดเด้งอวบอิ่ม
จนเป็นปัญหาเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็จะดูโป๊ไปซะหมดตอนแรกเนี่ย
แพลนจะบินไปเอาออกที่เกาหลีแต่พอติดโควิดยาวสาวฝ้ายรอไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
ล่าสุดเมื่อสองวันก่อนเพิ่งจะตัดสินใจขึ้นเขียงให้หมอเอาหน้าอกออก
จากไซส์เดิมนะคะก็คือ สี่ร้อย ซีซี เหลือขนาดพอดีแค่ สองร้อยสี่สิบห้า ซีซี เท่านั้น
เห็นว่าแฟนที่อยู่เมืองนอกก็แฮปปี้แล้วก็เห็นดีด้วยนะคะ
มันใหญ่เกินมันแบบมันทำให้เราดูอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเวลาเราเราเป็นคนชอบ active ชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่สะดวกแล้วเวลาแต่งตัวอะมันดูโป๊มากมันดูโป๊มากก็คือจากสี่ร้อยใช่ไหมคะลงเหลือสองสี่
ไม่เจ็บเลยครั้งที่สองคือชิลมากนี่พูดจริง ยังยังอยู่ยังอยู่ค่ะยังไม่ตีกันยังไม่แยกกัน ยังอยู่นะคะยังอยู่
ปัญหาของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันจริงนะอย่างบางคนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องหน้าอกเล็กแต่ฝ้ายเนี่ยมีปัญหาเรื่องหน้าอกใหญ่พอเอาออกไปแล้วก็ดูพอดีพอดี